ว่ายังอยู่กันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ

คือต้องบอกว่าการทำศัลยกรรมในบ้านเรา
มันอยู่คู่กับคนในวงการบันเทิงจริงนะคะ

ทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปสวยขึ้น
คุณผู้ชมดูจากภาพนี้คือตั้งแต่เข้าวงการเพลงมาเนี่ย
หน้าเธอไม่ได้เป็นแบบนี้หลายคนเมาส์แบบนั้น

ใช่หลายคนก็มโนกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยเธอต้องไปทำศัลยกรรมเพิ่มเติมมาแน่นอนเลยอะ
บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้านะคะเอาไมค์ไปจ่อปากสัมภาษณ์นักร้องสาว
ไขความจริงกันไปเลยว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไปทำศัลยกรรมมาจริงค่ะ
แต่มันเป็นอดีตไปแล้วนะคือเคยทำมาแล้วเมื่อนานมาแล้วไงคุณ
ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว
แค่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนการแต่งหน้าทำผมให้ดูเฉียวก็เท่านั้นเอง ด้วยเราทำงานเบื้องหน้า

เพื่อแฟนๆทุกคนก็ยังคงเป็นลูกทุ่งเป็นตั๊กแตนชนระดาร้องเพลงลูกทุ่งได้ทั้งภาคกลางทั้งภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามเอาความสามารถของตัวเองออกมาให้แฟนๆได้เห็นมากที่สุด

ส่วนเรื่องทายาทนักร้องสาวเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ได้คุมกำเนิดนะคะ
ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติยังไม่คิดพึ่งวิธีทางวิทยาศาสตร์
ด้านคุณสามีคู่ชีวิตคุณเพชรสหรัฐเขาก็เข้าใจแล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรนะคะคุณผู้ชม
คือคู่นี้เนี่ยเขาก็มีความหวานความน่ารักอยู่แล้ว
แต่ดิฉันเห็นหน้าคุณตั๊กกะแตนเมื่อกี้ต้องบอกว่าสวยขึ้นจริงค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าเทรนด์การแต่งหน้าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว

บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของการแต่งตัวเธอก็เปลี่ยนแนวเพลงของเธอก็เปลี่ยนไปด้วย